คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของปัญหาช้างป่าหน่อยครับ
เจ้าหน้าที่เร่งแก้ปัญหาช้างป่าที่ออกมาหากินพืชไร่ของประชาชนของชาวบ้านเขานะฮะ
สวนผลไม้ไร่ของชาวบ้านได้รับความเสียหายนะครับ
ในจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดนครนายก
คือตอนนี้คุณโอ้ช้างป่ามันลงมาในพื้นที่ชาวบ้านกันหลายตัวนะ
ใช่แล้วพอชาวบ้านเขาแจ้งนี่ไงบางที เจ้าหน้าที่ไปผลักดันช้าง ครับ
ก็ต้องใช้โดรนบินเพื่อดูว่าตอนนี้มันเดินไปตรงไหนแล้ว
มันเดินเข้ามาแล้วนะฮะในเทือกสวนไร่นาของชาวบ้านนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าพลายสาริกาพลายสาริกาเราได้ยินบ่อยนะคุณนะ
ชื่อของพลายสาลิกาที่ชอบลงมาหาของกินตามพื้นที่ของชาวบ้าน
ตามไร่ตามสวนของชาวบ้านเนี่ยนะครับ
นี่แหละครับพลายสาริกาเนี่ยก็ถูกโดนจับภาพไว้ได้
แล้วมันก็ต้องวิ่งหนีเจ้าหน้าที่เพราะเจ้าหน้าที่ต้องพยายามที่จะผลักดันช้างป่า
พลายสาลิกาตัวนี้ออกจากสวนผลไม้ของชาวบ้านในตำบลสาริกา
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายยกเพื่อกลับเข้าสู่ป่านะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานในช่วงเย็นนะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่สิบสามนางกรอง
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเจ้าพลายสาริกา
มันมาอีกแล้วฮะมาหากินผลไม้สร้างความเสียหาย
จึงนำกำลังพร้อมด้วยทีมอาสาสมัครชุดเพื่อนช้างนะครับ
ลงพื้นที่เพื่อผลักดันมันกลับเข้าป่าไป
แต่คาดว่าเจ้าพลายสาธิกาเนี่ยมันมีอาการโมโหหิวไงคุณ

แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อทิ้งระยะห่างกันพอควรแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็อยู่ในโซนปลอดภัยแล้ว
พายสาธิกาก็รู้สึกว่าไล่เจ้าหน้าที่ไปได้แล้ว
พลายสาลิกาก็หยุดวิ่งไล่คุณดูตอนมันวิ่งไล่สิ
โอ้โหนะฮะแล้วพลายสาลิกาตัวนี้ก็เดินลงไปเล่นน้ำในบ่ออย่างสบายใจ
เอาจริงคือมันก็คุ้นเคยกับคนแหละนะครับ
มันชอบมาในพื้นที่ของชาวบ้านกันบ่อย
ใช่คือเรานำเสนอข่าวไปไงว่านอกจากพลายสาลิกา
แล้วจะมีเจ้างาเดียวจำได้ไหมที่มันมาร้านหมูกระทะ เออนะฮะ
แล้วมันก็ลงมาทั้งร้านหมูกระทะทั้งเทือกสวนไร่นาเนี่ยนะครับ
ทีนี้ฮะมันก็ลงไปแช่น้ำแล้วมันก็ขึ้นมากินผลไม้ของชาวบ้าน
อิ่มแล้วก็กลับเข้าป่าไปนะครับ
ทีนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าในช่วงนี้จะมีช้างป่าจากเขาใหญ่
ลงมาหากินในพื้นที่ตำบลสาบริกามากกว่า สี่สิบ ตัว
ก็เลยต้องจัดกำลังในการที่จะป้องกันระวังให้ช้างอยู่คู่กับคนให้ได้นะครับ
ส่วนในพื้นที่ไร่มันสัมปะหลังของชาวบ้านที่ตำบลกรอกสมบูรณ์
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปลาจีนบุรี
ที่นี่ฮะก็ใช้ภาพมุมสูงในการถ่ายภาพอีกครับคุณเห็นไหม
ตอนนี้มันแอบอยู่ใต้ต้นไม้แล้ว นี่ เลื่อนกล้องไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันโผล่มา ค่ะ
มีช้างป่าสองตัวนะฮะออกมาเดินหากินอย่างสบายใจ
ซึ่งชาวบ้านวังทะลุก็พบรอยเท้าช้างแล้วก็มูลช้างเข้ามาภายในหมู่บ้าน
โดยเฉพาะบริเวณด้านหลังบ้านพักของชาวบ้านซึ่งเป็นสวนกล้วยแล้วก็เป็นไร่อ้อยนะครับ
ด้านของนายกู้เกียรติแสงจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบอกว่า
ได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่าของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในแล้ว
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ติดภารกิจในการผลักดันช้างป่ากว่า ห้าสิบ ตัวคุณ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
เขาบอกเกิดขึ้นเป็นประจำนะฮะเนื่องจากช้างป่าเหล่านี้
คือเพิ่มจำนวนมากขึ้นแล้วก็เข้ามาอาศัยอยู่ใกล้พื้นที่ของชาวบ้านมากเข้าทุกทีเลยนะครับ